ส่งครับส่งทุกวัน กินทุกวันครับผม ตอนนี้ก็ส่งทุกวันแต่ ยังไม่รู้ว่าได้ร้านเมื่อไหร่
ฝาแม่ก็ส่งนะลูกส่งประจำแต่ยังไม่ได้รางวัลเลย
ส่งชิงโชคแม่ก็อยากได้เงินล้านกับเขาแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้แม่ก็ให้สามีส่งด้วย
หวังเดียวคือพี่จะต้องรวยค่ะพี่ต้องเป็นเศรษฐีส่งอยู่และจะส่งต่อไปค่ะ
ส่งต่อไปค่ะเผื่อแบบมีหวังเผื่อแบบจะได้เป็นเศรษฐีนีกับเขาบ้าง
อย่าเพิ่งท้อรอบที่แล้วพลาดไปรอบนี้เอาใหม่

ส่งมาเยอะนะพี่น้อง
บ้าวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง อยู่กันสองคนอีกแล้วเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เข้าห้องน้ำนานจัง เอา ก็ตุ๊ก
แกมันร้องทักอะดิ ตับแก่ตับ ทักยังไงทักว่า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
ยังไง อะ เออเอามาทางขวาอีกคนนึงแล้วมา ทางซ้ายอีกทีนึงแล้วถ้าสาวๆมาเยอะพร้อมกันหลายคน เนี่ยโอ้โหขนลุกอะ โอ้โห แบบ

ทำบุญจริง แต่ยังมีความเชื่ออีกนะอย่างเช่นเวลาทานข้าวถ้าช้อนชนกันเนี่ยไม่ดีนะ อันนี้ชนชนประจำเลย

เพื่อนเอ้ชนชนชน
โกงกิง คนละแบบกันอีกหนึ่งความเชื่อเขาบอกว่าถ้าคางคกขึ้นบ้านอันนี้เป็นลางดี คุณอาจจะมีโชคนะจ๊ะ เรื่องจริง เรื่องจริง เรื่องจริง ลองดูลองดูแล้ว
เดี๋ยวไปเอาคางคกไปซื้อคางคกมาปล่อยให้เต็มหน้าบ้านเลย

โอ๊กอ่างโอ๊กอบ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไป ทำไม

เขาบอกว่าคนที่ผมหยิก

เล่นมุกตลกบ้างไม่ตลกบ้างอันนี้เจ้าชู้มาก
มากเลย

ฉันก็เคยเห็นตอนนี้ดิฉันก็เคยเห็น

หรอก ถึงแม้จะคล้าย

ก็รู้กันไอ้เรื่องว่าคุณเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้มันก็ต้องพิสูจน์

พิสูจน์แหละจริงเรื่องราวความเชื่อมันมีหลากหลาย
แต่ที่เชื่อได้แน่นอนก็คือกิจกรรมดีแบบนี้

ถ้าคุณส่งจริงก็มีโอกาสที่จะได้จริง

ส่วนใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้าง

ฝามาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วมาลุ้นกันดีกว่า

ไปติดตามหาผู้โชคดีกันเลยครับ
ย ทุกคนพร้อม
พร้อมค่ะ

ผู้โชคดีจะมาจากไหนเหนือใต้ออกตกมาลุ้นกัน

บอกเลยว่าเยอะมากจริงๆ เป็นล้านล้านฝาค่ะแต่
ใครจะเป็นผู้โชคดีลุ้นกันหน่อย
ได้แล้ว

คุณราเชนเหล่าการจากจังหวัดเชียงราย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยครับพี่นกครับ ยินดีด้วยค่ะยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ยังบอกอย่างต่อเนื่องว่ายังสามารถส่งฝามาลุ้น
โชคกับเราได้นะจ๊ะ จับแจกทองครั้งต่อไปวันที่เก้าธันวาคมนี้แล้วนะจ๊ะ ครับ